ไปอีกหนึ่งที่เลยจังหวัดตราด
คุณผู้ชมชาวบ้านเข้าไปที่นี่กันเข้าไปขอโชคจากศาลเจ้าพ่อคลองลือ

นี่ ปู่แล้วนะปู่นะปู่จ๋า
ขอปู่แล้วนะปู่นะปู่จ๋าช่วยด้วย
จะพากันแยกกันหมดแล้ว

ได้แท้ ได้ทุกคน
ผมชอบตรงนี้นะเหมือนกับคอนเสิร์ตพี่เบิร์ตอะ ใช่ไหม

แล้วพี่เบิร์ตบอกว่า รักทุกคน ใช่ไหม

มีกำลังใจ คุณป้าบอกว่า
ขอให้ได้ทุกคน
ชาวบ้านก็สาธุ

บรรยากาศที่นี่เห็นไหมคะชาวบ้านเขาก็มากันที่ศาลเจ้าพ่อคลองลือ
เป็นสารเจ้าเก่าแก่สมัยยุค
สมัยยุคค้าขายพลอยยังเฟื่องฟูคุณ
ที่บ้านคลองลือนี่โอ้โหดังมากเลยนะสมัยก่อนนะตั้งอยู่ที่หมู่สองตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะคะ
นำทีมมาโดยนี่ค่ะคุณยายแดงคุณยายแดงอายุหกสิบเก้าปีนี่แหละ
ดอกไม้ทูบเทียนน้ำแดงน้ำเปล่าจุดทูปเส้นไหว้นะคะ หลังจากที่ยายแดงบอกว่าฝันอืม
ฝันเห็นงูใหญ่อะโอ้โหที่หลังเนี่ยมีก้อนหิน
เป็นก้อนหินใหญ่เลยนะอยู่แถวบริเวณนี้เลยครับแล้วระหว่างนั้นนะคะ
มีอีกหนึ่งคุณยายชื่อว่าคุณยายมูลอายุหกสิบสามปี
คนที่ไปด้วยก็อุ้ยตกอกตกใจไม่เคยเห็นยายมูลเป็นแบบนี้นี่ นี่นี่ยายมูลเออยายมูลเป็นอะไร
ยายมูลบอกว่าได้ทุกคน ยายมูลเปล่งเสียงออกมาแบบนี้ไง โอ้ยายมูล
คุณผู้ชมสังเกตการไล่รำของยายมูลยายมูลก็จะมีจีบนิ้วยกมือตั้งวงอะไรต่างนานาที่เหมือนกับต้องตีความอะ
ชาวบ้านเขาว่ากันอย่างนี้นะก็เลยมีการอธิษฐาน
นอกจากอธิษฐานดูจากท่าทางไร่รำของยายแล้วเนี่ยนะอธิษฐานขอเลขจากหินที่ดูคล้ายๆเขาเรียกว่ายอดพระปรางอะคุณ
ซึ่งอยู่ข้างศาลเจ้าพ่อคลองลือเนี่ยมาช้านานแล้วเหมือนกัน
นี่เป็นก้อนหินนะเป็นหินที่ลักษณะแหลมคล้ายยอดพระปรางอะค่ะ
เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ยังไงก็ขอให้ได้ทุกคน
เออสาธุ ค่ะ นะ